กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปเนี่ย

เป็นผู้หญิงหยุดสวยไม่ได้เลยจริงนะคะ

ถ้ายิ่งมีแฟนแล้วนี่ไม่ได้เด็ดขาด
โดยเฉพาะคนท้องค่ะเดี๋ยวนี้คุณแม่
ยังสาวหันมาดูแลตัวเองกันดีมากขึ้น

ชุดคุมแบบยาวแบบเฉย
ไม่มีแล้วนะคะเดี๋ยวนี้คนท้องของเราเนี่ย

คุณแม่อย่างสาวดาราสุดเสี้ยของเรามีใครบ้างค่ะ
เรื่องอะไรจ๊ะที่จะต้องมาปล่อยเนื้อ

คุณแม่ยุคใหม่ใช้ไลตั้งแต่ในและนอกบ้านค่ะ

เราคัดสรรมาแล้วนะเด็ดโดนทั้งนั้นเลย
เริ่มกันที่คุณแม่อายุคันหกเดือน
ค่ะสาวกระแตสุพักษรนะคะนี่

ผิวพันธองไซส์ในชุดบิกินี่สีขาว

หกเดือนเขายังดูไม่ค่อยออกนะพี่มิวนะ

ก็แค่ป่องแค่น้องอย่างเดียวนั่นเองค่ะ

ละสายตาไม่ลงจริงเพราะว่าสวยอะ

สาวแนนปิยดาค่ะท้าความขาว

เพราะว่าแม้จะว่าเป็นคุณแม่อายุคันนี่มากกว่าเมื่อกี้นะ
แต่ว่าเรื่องรูปร่างถือว่าเป๊ะมาก
เป็นคุณแม่ก็ชอบไปเล่นน้ำเล่นอะไรอย่างนี้นะคะ
หลายคนบางคนบอกว่าพอมีน้องแล้วแบบท้องลายไม่กล้าเปิดโชว์เลย
สมัยนี้ เขาไม่เป็นแล้ว นี่ ดูไปเลยเป็นตัวอย่างนะ
บิกินี่โชว์ไปเลยเพลียวเหมือนเมื่อครั้งยังไม่ได้เป็นคุณแม่
ไม่มีผิดเลยนะคะเห็นแบบนี้เขาขึ้นกันมาเป็นสิบสิบกิโลนะคุณ
ในวงการที่กำลังเตรียมเป็นว่าที่คุณแม่ป้ายแดงอีกหนึ่งสาว
ก็ต้องมีชื่อของคนนี้เลยกำลังเป็นกระแสนะคุณลีเดียสรรรัฐ
สุดยอดคุณแม่เฮลตี้แห่งปีเอะอะยกเอะอะโยกนั่นเองออกกำลังกายนะฮะ
เพราะแม้ว่าจะต้องเจอกับกระแสดราม่าเรื่องออกกำลังกายไปบ้าง
แต่ยอมรับว่าผลพวงจากการดูแลตัวเองเป็นอย่างดี
ส่งให้สาวลีเดียมันเสียสุดเลย
ดูภาพขาวดำเมื่อสักครู่ในชุดชั้นในโอ้โหทวีความเซ็กซี่กันไปใหญ่นะ
อย่าดูว่าโป๊ต้องดูว่าเป็นแบบศิลปะนะคะ
เป็นคุณแม่แล้วอะเป็นคุณแม่คนนะ
ก็บอกว่าสาวโสดอย่างเราถ้าไม่ดูแลตัวเองมีสิทธิ์นะ
กระเด็นตกขอบสนามไปเลยนะ เพราะว่าคุณแม่นี่สวยแซ่บจริงๆนะ
ใช่แล้วก็ต่อกันที่อีกหนึ่งสาวมะจาเลดูมมะจาเลดูม
อยากให้กล้องจับท่าซะละเกินอ่าเขาบอกว่าก่อนที่จะคลอดเนี่ย
คุณแม่ทาทานะคะก็นี่มาถ่ายเป็น ภาพเก็บไว้เป็น ที่ระลึกนะคะ อ๋ อ
ใส่เสื้อผ้าบ้างไม่ใส่เสื้อผ้าบ้างไว้วันหนึ่งเวลาเขาลูกโตขึ้น
จะได้เห็นว่าเออหนูมายังไงนั่นเองนะคะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างคุณแม่คนดังที่แม้ว่าร่างกายจะเปลี่ยนไป
แต่หัวใจของความแสบซ่ายังเหมือนเดิมนะคะ
จริงไม่ต้องรอให้ท้องนะทุกคนผู้หญิงเราเดี๋ยวนี้หันมาดูแล
ใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น ต้องดูแล
แล้วทำยังไงเดี๋ยวพี่มิ้วถ้าเกิดว่าท้องแล้วไม่อยากให้ตัวอ้วนมากขึ้น

ไม่รู้สิยังไม่เคยท้องสิเชอรี่คะ
ดิฉันจะได้ลดน้ำหนักรอไว้เผื่อมีวันใดวันหนึ่งเออท้องขึ้นมานะคะจะได้แบบพอดีพอดี